พ่อค้าข้าวหมกไก่ก็อยากจะพักผ่อน
มือก็เท้าสันเขื่อนไปโอ้โห

เขาบอกน่ากลัวมากนะฮะไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้ มันจะมีไฟรั่วเกิดขึ้น
จริงคุณสืบสกุลถ้าเกิดคุณไปเที่ยวเขื่อนเนี่ย
คุณจะถ่ายรูปคุณเท้าแบบนี้คุณมานั่งมองไหม
ตรงนี้มันมีรอยหรือว่ามันมีไฟรั่วหรือเปล่า

เออคือถ้าเราไม่เห็นสายไฟจะหรือว่ามีคำเตือนให้เฝ้าระวังเนี่ย
บางคนมานั่งสรรเขื่อนแบบนี้ก็นั่งปกติ

แต่ทีนี้ครับนายกฤษณะมีจุ้ยอายุสามสิบเอ็ดปี

จุดเกิดเหตุบริเวณเขื่อนกันคลื่นหน้าอ่าวประจวบ
ตรงเสาไฟส่องสว่างข้างทางลงทะเลบันไดพญานาค

คนก็มาเที่ยวชมวิวของทะเลภูเขาแล้วก็
มาดูคลื่นมาฟังเสียงคลื่นมาสูดอากาศกันเยอะนะฮะ
ปรากฏเขาพาเราไปดูเสาไฟส่องสว่าง
มันเป็นเสาโลหะเสาเหล็กอยู่ในสภาพที่เก่า
แล้วก็มีสนิมเกาะทั่วเสาเลย
คุณกิจสนะก็เล่าให้เราฟังบอกว่าตอนสองทุ่มครึ่ง
ของวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็หลังจากเลิกงานที่ร้าน
ขายของขายข้าวหมกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมและภรรยาก็พาลูกสาววัยสามขวบ
มานั่งเล่นแล้วก็พักผ่อนสูดอากาศกันที่เขื่อนกันคลื่น
หน้าอ่าวประจวบแห่งนี้ผมนั่งริมเสาไฟ

ส่วนลูกสาวผมก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้

มือซ้ายของผมเนี่ยก็ไปวางเท้าแบบที่เขาทำให้ดูเนี่ยนะ
วางบนสรรเขื่อนไม่ได้ไปแตะเสาไฟเลยนะคุณนะ
มันรู้สึกร้อนเผาชามือเลยล่ะคุณ
เหมือนถูกแรงไฟกระชากเขาบอกแบบนี้
สะดุ้งมือสะบัดออกเลยสะดุ้งแล้วมือสะบัดออกเลย
เมื่อเขาคิดไปคิดมาเอ๊ะไฟรั่วไฟช็อตหรือเปล่า
รีบบอกภรรยาเลยลุกนะครับ
ก่อนจะนำกระดาษกระดาษนะฮะกระดาษมาเขียนข้อความบอก
โปรดระวังไฟรั่วไฟดูดนี่ครับ
โปรดระวังไฟดูดเสาต้นนี้รั่ว
โอ้โหคือกลัวไงเดี๋ยวจะมีคนมาจับเหมือนเขาอีก
แล้วก็จะโดนแต่เอ๊ะคุณกระดาษมันก็เป็นกระดาษธรรมดา
ทีนี้ต้องให้หน่วยงานเขามาตรวจสอบนะนะครับ
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังประหลัดเทศบาลเมืองประจวบคลีขัน
ประหลัดสุธิพรเที่ยงธรรมได้รับคำตอบบอกว่า
หลังจากทราบเรื่องได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจและแก้ไขแล้ว
สำหรับเสาไฟส่องสว่างริมเขื่อนกันคลื่นอ่าวประจวบ
ก่อสร้างมาเมื่อปี ห้าหก นะครับ โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก่อนจะมอบให้เทศบาลเป็นผู้ดูแล
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมันเกิดจากการที่ผู้จัดงานคารวานสินค้างานกาชาติ
ซึ่งเคยมาจัดก่อนหน้านี้เปิดจุดซ่อมบำรุงเพื่อเชื่อมกระแสไฟฟ้าจากเสาไฟ
เข้ามายังเต็นต์ขายสินค้าแต่เมื่อเลิกการจัดงานไปเรียบร้อยแล้ว
นี้ในระบบเสาไฟส่องสว่างมีการออกแบบให้มีระบบกราวหรือมีสายดินป้องกันไฟรั่วอยู่แล้ว นะฮะ
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นความสะเภาของใครแหละ
แต่ว่าก็กลัวนะดีที่ตัวพี่กิจสนะน่ะ

ถ้าไฟดูดแล้วเขานั่งติดภรรยาเอาภรรยาโดนไปด้วย
ลูกวิ่งมาหาเอาลูกโดนไปด้วย